เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูพลังของโลกโซเชียลกันหน่อยค่ะ
อย่างที่เคยบอกไปแล้วโลกโซเชียลเนี่ยเหมือนดาบสองคม
คือถ้าจะทำใช้ในด้านที่ดีมันดีไปเลย

แต่ถ้าใช้ในด้านที่เสียเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกัน
มาดูด้านดีกันค่ะของโลกโซเชียลนะคะ
มีคนเขาแชร์กันช่วยเหลือเด็กน้อยวัยสี่ขวบค่ะ
เด็กคนนี้ถูกรถสิบล้อทับขาจนบาดเจ็บสาหัส
โลกโซเชียลช่วยกันแห่แชร์ขอรับบริจาคเลือด
แค่วันเดียวเนี่ยคนไปบริจาคเกือบเจ็ดร้อยคนเนี่ย

เพจดังก็ดีเฟซบุ๊คส่วนตัวก็ดี
ช่วยกันแชร์ช่วยกันขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปบีค่ะ
ช่วยเหลือเด็กชายนิติกรเสมบุญหล่อหรือว่าน้องบีบีกันวัยสี่ขวบ
ประสบอุบัติเหตุนะคะถูกรถบรรทุกทับช่วงเอวติดล้อเลยค่ะ
ก็ช่วยกันแชร์เพื่อที่จะขอให้คนไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลชนบุรีนะคะ

ประชาชนเดินทางมาบริจาคเลือดให้มากกว่าเจ็ดร้อยคน
เลือดเพียงพอที่จะรักษาน้องแล้วก็ผู้บาดเจ็บคนอื่นได้ด้วย
โดยน้องบีบีกันเนี่ยนะคะประสบอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกสิบล้อทับ
ขณะที่น้องเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับญาติในวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนหนองไผ่แก้วในอำเภอบ้านบึงค่ะ
โดยล้อซ้ายรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยทับช่วงเอวของน้อง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ
ถึงจะสามารถยกรถแล้วก็ช่วยน้องบีบีกันออกมาได้
ก็ปรากฏว่าน้องเนี่ยบาดเจ็บที่ศีรษะใบหน้าช่วงขาทั้งสองข้าง
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีเพื่อช่วยเหลือค่ะ
นายวัญชัยเสมบุญหล่อพ่อน้องบีบีกันบอกว่า
ตอนนี้น้องยังอยู่ในอาการโคม่าต้องรอดูอาการวันต่อวันนะคะ
เพราะว่าช่องท้องมีเลือดออกจำนวนมาก
สมองบวมขาหักทั้งสองข้างกระดูกก้นกบแหลกค่ะ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็งดเยี่ยมด้วย
นายวัญชัยผู้เป็นพ่อก็ฝากขอบคุณทุกคน
ที่มาช่วยบริจาคเลือดให้น้องด้วยนะคะ
ครับคนมาห้าหกร้อยคนเลยวันนี้ เยอะมาก ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งโซเชียลด้วยทั้งเพื่อนพี่แล้วก็ทั้ง
ชลบุรีเนาะทั้งมาจากจังหวัดหลาย ๆ ท่านนะที่มาช่วยน้องมีกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยน้องเนาะ
ดีใจนะครับที่มีคนเห็น ว่าน้องเป็นเจ็บขนาดนี้นะสงสารน้องนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่ยัง ยังสาหัส
นะอันนี้เด็กด้วย ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ แต่ว่ากำลังใจเนี่ยสำคัญ